เป็นประเด็นร้อนรับวาเลนไทยเลยนะครับมีคนสวมผ้าเหลือง
แล้วก็นอนกอดกันอยู่บนเตียงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหภาพนี้
พอไปอยู่ในโลกออนไลน์นี่คนวิพักษ์วิจารณ์กันมาก
บางคนบอกเป็นความหวานที่ขัดใจมากโดยเฉพาะชาวพุทธนะคะ
มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะก็มีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมานะคะทีมข่าวลงพื้นที่วัดเขาวงพระจันทร์
ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีไปสอบถามพระธวัชชัย
สิริทโชติเจ้าอาวาสวัดเขาวงพระจันทร์ พระธวัชชัยเจ้าอาวาสบอกว่าพระในภาพคือพระธนสรัน
เป็นพระในสังกัดวัดสาคอนสุนประชาสรรค์อยู่กรุงเทพ
มาช่วยงานประจำปีที่วัดเขาวงพระจันทร์ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์
ก็ช่วยงานเสร็จแล้วก็กลับออกไปนะคะก็ยืนยันว่าภาพที่มีการแชร์กันเนี่ย
ภาพนี้นะคะเป็นภาพเก่านะคะไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดเขาวงพระจันทร์แห่ง
เป็นพระที่วัดเราหรือไม่อะคะตอนนั้น ค่ะ อ่าไม่ใช่นะ ท่านมาช่วยงานประจำปี
ที่เขาวง สิบห้าวันท่านก็จะมา
ก่อนงานก็จะมีการลงชื่อ ลงชื่อก็มาช่วยงานมาปฏิบัติหน้าที่แต่ละจุด
มาช่วยงานที่เขาวง พอเสร็จงานท่านก็
ค่ะ แปลว่าปกติเนี่ยคือพระรูปนี้ก็คือจะมาที่มาช่วยงานของเราเนี่ยหลายครั้งใช่ไหมคะ
นี้เป็นเป็นครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สอง มาครั้งแรกคือปีที่แล้วมา
มาช่วย เราก็ที่นี่เขาวงพระจันทร์ก็จะมีทุกปีมีพระมาช่วยงาน
ท่านก็จะมาลงชื่อลงชื่อเสร็จก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆอ่า
พอเสร็จงาน สิบห้า วันเสร็จงาน ทางวัดก็จะ ถวายปัจจัยเป็นค่ายานพาหนะกลับ ค่ะ
ทางวัดก็มีที่พักให้
ทำงานด้วยกันก็รู้จักแต่ว่าชื่ออะไรแค่นั้น
แต่ในเรื่องของการลงทะเบียนลงอะไรต่างๆเราก็มี มีมีบัตรประชาชนหรือมีหนังสือสุทธิออกมา